ยกมือขึ้นมาอนุโมทนาสาธุกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะกับพี่มดดำค่ะ
งานบุญงานกุศลคนบันเทิงเนี่ยเขาไปร่วมงานกันเยอะมากเลย
เริ่มกันที่พี่มดดำคชาภาก่อนจะไปมูไกลที่เวียงจันทร์สปปลาวไปกับพี่แจ็ควันไหนนะ
เราก็จะไปกันที่วัดนี้ก่อนไปวัดอาหงศิลาวาสจังหวัดบึงกาฬกันก่อน
แล้วก็นำองค์ปู่อือลือเนี่ยไปทำพิธีบวงสรวงที่แม่น้ำโขงค่ะ มีไนกี้นิธิดล
แล้วก็แจ็คแฟนฉันไปร่วมพิธีดังกล่าวด้วยนะคะ
เป็นพิธีค่อนข้างที่จะแบบศักดิ์สิทธิ์เลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วแบบว่าเขาจัดกันจริงจังนะไม่ได้มาเล่น
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ พี่มดดำเนี่ยมาทำพิธี บวงสรวงที่วัดอาฮงเนี่ยหลายต่อหลายครั้งอ้ำเข้าไป
ด้วยความเชื่อที่ว่าสถานที่แห่งนี้คือสดือแม่น้ำโขง

เป็นจุดที่รวมเอาความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคและก่อนหน้านี้ค่ะ
เคยสร้างพระอุปคุฎที่วัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชม
อันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อที่พี่มดดำเนี่ยแกเชื่อมากแกเชื่อสุดใจ

ทุกคนที่ไปร่วมพิธีด้วยปังหมานทุกคนมีงานดีเยอะทุกคนเลย
รวมความเห็งความปังต้องมาอยู่ ตรงนี้ ความอุดมสมบูรณ์คือตรงนี้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมต่อกันดีกว่านะคะต่อที่สายมูตัวยงค่ะ
สวยจังเลยอันนี้คือหน้าตาของคนทำบุญไง

คนนี้บอกเลยว่ามูแบบสุดตัวไม่เผื่อใจไม่เผื่ออะไรแล้ว

อยากจะมีมากก็เลยเดินสายไปมูที่ตามที่ต่าง
ล่าสุดเนี่ยเธอเดินทางไปกราบแม่ย่าศรีเมืองลาวไปถึงสปปลาว
พร้อมกับแม่หมอต๊อกแต๊กคุณผู้ชม
แม่หมอต๊อกแต๊กเนี่ยไปแก้ปาก
แก้ปาบเนี่ยปาบเป็นภาษาลาวนะคะ

อันนี้คือภาษาลาวเลยนะแก้ปาบ
นิวเนี่ยได้มีโอกาสร้องเพลงถวายเสียงให้กับแม่ย่าศรีเมืองลาวด้วยนะคะ
ไปฟังนิดนึงเพื่อความมงคลจ้ะ
จมน้ำตา รักเธอมากเท่าไร

ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอ
คืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่

เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน

ให้ดังๆ มีงานโซโตหลายๆเนาะ

ช่วงนี้ราศีเขาจับหรือเปล่ามีน้ำมีนวลนะ
เอออาจจะเตรียมมานะ

คุณผู้ชมก็ขอให้สมหวังก็แล้วกันนะจ๊ะนิวจ๋า
ปิดท้ายแล้วกันนะคะด้วยป้ายแดงของบุโกะพิธีกรแชร์ข่าว
สาวสตรองของเรากับรถป้ายแดงค่ะที่มีชื่อเก๋ๆว่า น้องแบมบี้รวยใหญ่ อ่าชื่ออะไร อ่า
รวยมากเลยแบบนั้นเลย รวยใหญ่ชื่อ รถว่าแบมบี้รวยใหญ่ คือชื่อแบมบี้เนี่ยเป็นชื่อที่เวลาพี่ปุโกะเขาแต่งตัว เออ
เวลาจิกวิกเนี่ยบุ๊กโกะจะเปลี่ยนเป็น แบมบี้
รถป้ายแดงคันนี้คุณผู้ชมค่ะบุโกะเนี่ยบอกรายละเอียดว่าเป็นของขวัญวันเกิดของตัวเอง
ที่สำคัญซื้อซื้อสดด้วยนะ
ขนลุกแล้วแม่เออป้ายทะเบียนซูมดูกันนิดนึง
ชัดๆไปเลยก็แล้วกัน คุณผู้ชมซื้อสดมันเลิศตรงนี้สามศูนย์ เจ็ดหกก็น่าจะเข้าเป้ากันอยู่ ค่ะ อืมค่ะ จริง นะคะ
ฉันก็ซื้อสด ลอตเตอรี่ที่แผงซื้อสดเลยไม่เคยค้างคุณป้าเลยนะ
เขาไม่มีเชื่อหรอกลอตเตอรี่ เออเขาก็ต้องจ่ายสดไหม